คุณผู้ชมครับคลิปที่ทีมข่าวของเราได้มา
แล้วก็นะครับได้รับคำยืนยันล่าสุด
จากเจ้าหน้าที่ไม่ใช่เราดูกันเองนะ
จากเจ้าหน้าที่ว่าคลิปนี้แหละ
ไปดูครับ เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดบริเวณประตูระบายน้ำ
ใกล้วัดลุ่มคงคารามอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับ
อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตรงข้ามกับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
บันทึกภาพเหตุการณ์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ซึ่งเวลาจริงคือ ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
เพราะว่าเวลาในกล้องจะเร็วกว่าเวลาจริงสามนาทีฮะ
เรือที่มีฟ้าเขียวเนี่ยไฟฟ้าเขียวนั่นแหละนะ
เราวงนำสายตาไว้ให้แล้วชี้ไว้ให้แล้ว
ที่คุณแตงโมกับเพื่อนกลับมาจากถ่ายรูปที่สะพานพระรามแปด
แต่พอเลยท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่ง
พบว่าเรือลักษณะคล้ายกระชากคล้ายเร่งเครื่องอย่างกระทันหัน
ถ้าดูดีนะฮะจะเห็นคล้ายกับคุณแตงโม
ที่อยู่ด้านซ้ายของเรือในท่ายืนแล้วนั่งลง
ในท่ายืนแล้วนั่งลง ก่อนที่คุณแตงโมจะตกน้ำไป
จากนั้นนะครับนะฮะ คือน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจุดตรงนั้น
มันเหมือนกับมีสิ่งตกกระทบกับผืนน้ำแตกกระจายเป็นวงกว้าง
คล้ายกับมีอะไรตกน้ำน่ะน้ำกระเซ็นออกแตกออกอะ
ลักษณะการกระจายตัวของน้ำจุดดังกล่าว
ไม่น่าจะเกิดจากการหักเหของแสงนะฮะที่คลิปอื่นอธิบายไป
บอกคลิปนั้นหักเหของแสงคลิปนี้หักเหของแสง
บอกคลิปนี้ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่ากระทบกับคลื่นน้ำ
แล้วมีเรือวนอยู่ตรงนี้ถึงสิบแปดรอบครับ
คลิปนี้แหละฮะชุดสืบสวนส่งให้ผู้เชี่ยวชาญ
เทคโนโลยีขั้นสูงตรวจสอบและวิเคราะห์
เพื่อให้เกิดความชัดเจนเนื่องจากเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
หลังเกิดเหตุกลุ่มเพื่อนของคุณแตงโมวนหาอยู่หลายรอบ
กระทั่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาทีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพ
นะฮะแล้วก็ไปช่วยกันวนหานี่ไปแล้ว

จากนั้นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามนาทีครับ

ให้มาช่วยเหลือจากพวกจากที่พวกเขาวนหากันเองแล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพูดคุยกับคนเรือโยงนะฮะ

สักพักก็หันหัวเรือเลี้ยวกลับ
คล้ายกับวนหาอะไรบางอย่าง
แล้วก็มีอีกลำเนี่ยขับตามมา
ไม่แน่ใจว่ามาด้วยกันหรือเปล่า
มาทราบว่าเป็นเรือที่คุณแตงโมตกน้ำ
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาขอกู้ฮาร์ดดิสครับ

เป็นเรือที่คุณแตงโมมากับกลุ่มเพื่อนแล้วตกน้ำหรือไม่
คลิปทั้งหมดนี้จะส่งถึงมือตำรวจเรียบร้อยแล้วฮะ ค่ะ
คนที่อยู่บนเรือใหญ่ลำที่เราเห็น
ที่อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงเวลาเกิดเหตุ
ก็จะเป็นพยานอีกหนึ่งปากที่สำคัญมาก
เพราะว่าอยู่ในช่วงเวลาแล้วก็ในจุดที่เกิดเหตุการณ์
วันนี้เราไปคุยกับนายล่องเรืออันนี้เป็นนามสมมุตินะคะ
ซึ่งเป็นคนขับเรือลากจูงลำนั้นนะคะที่สวนกันกับเรือโคบอลลำเกิดเหตุ
ก็ให้ข้อมูลค่ะบอกว่าในคืนนั้นเนี่ยช่วงเกิดเหตุตอน ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาที
เขาขับเรือมาจากสะพานพระรามห้ามุ่งหน้าอ่าวไทย
แล้วก็สวนกับเรือโคบอลตรงท้ายสะพานพระรามเจ็ดตรงวัดวิมุตยาราม
เรือโคบอลขับมาจากทางสะพานพระรามแปดมุ่งหน้าไปนนทบุรี
ตอนที่สวนทางกันเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาเห็นแค่เรือสปีดโบ๊ทหนึ่งลำเท่านั้นเอง
ก็คือโคบอลลำนั้นนะคะเบื้องต้นเห็นว่ามีคนอยู่บนเรือสาม
มีผู้หญิงอยู่หัวเรือสองแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่ามันมืดนะคะ
แล้วก็เขาบอกบนเรือเนี่ยมันก็มีการเปิดเพลงเพราะว่าเขาได้ยินเป็นเสียงเพลง
ตอนที่เรือมันสวนกันก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นคุณตังโมตกเรือไปหรือยัง
ไม่เห็นก็เลยไม่ได้สังเกตอะไรมากแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ในน้ำก็ไม่ได้ยินนะคะเสียงเครื่องเรือเนี่ยมันดังตลอด
จะมารู้ทีหลังว่าสปีดโบ๊ทลำที่วิ่งสวนกันเนี่ยเป็นเรือที่เกิดเหตุ
คุณแตงโมตกเรือนะคะหลังจากนั้นตำรวจก็ติดต่อมาให้ไปให้ปากคำ
เขาก็ไปแล้วก็บอกไปตามที่เห็นส่วนกล้องวงจรปิดตำรวจก็ถอดเอาไปแล้วค่ะ
คือตอนเราเราเราขับสวนกับเขาเราไม่ได้เห็นว่าเขาขับวนมันแค่คือสวนใช่ไหม
แค่สวนเฉย สวนอ๋อเราเห็นเรือลำเดียวนะไม่ได้เห็นเรือลำเดียวหรือสองลำ
ลำเดียวพี่ ไม่มีไม่มีเพราะเมื่อวานเขาลงไปเขาฟังผมเล่า ลำไม่มีสองลำนะ
ก็จับใจความผิดเอาไปลงสองลำ ใช่ไงเพราะในเพราะในวงจรมันมีแค่ลำเดียว
แล้วมันก็ไม่มีลำอื่นเลยมันมีแค่ลำนี้ลำเดียว ครับครับ
ไม่รู้ว่ามันใช่ลำเดียวกันเปล่านะเพราะผมก็ไม่รู้เพราะตอนที่อยู่ในสะพานเราไม่เห็นจริงๆ ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ได้ไปให้ปากคำกับตำรวจค่ะ ครับ